การนี้เดี๋ยวให้ไปดูภาพจังหวะที่ตำรวจไปล้อมจับผู้ชายคนนี้ก่อนค่ะ

คือผู้ชายคนนี้ขับรถบรรทุกยี่สิบสองล้อ
ตำรวจไปล้อมนะคะพยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้ลงมาจากรถ
แต่ผู้ชายคนนี้เอามีดจี้คอตัวเอง
เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าจะเอามีดมาทำร้ายคนอื่น
เจ้าที่ก็ต้องเอาไม้ตีมือให้มีดร่วงตกลงมา
ถึงจะไปรวบตัวเอาไว้ได้ไปดูจังหวะรวบตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องทำแบบนี้
ต้องทำแบบนี้เพราะผู้ชายคนนี้เห็นไหมคะ
มีมีดลงมาจากรถบรรทุกแล้วเอามีดโอ้โหมีดปลายแหลมแบบเนี้ย
จี้คอตัวเองเอาไว้ครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่รู้ว่าจะแค่จี้คอตัวเองหรือว่าจะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่เขามีไม้ยาวเขาบอกว่าตั้งใจจะฟาดไปที่มือ
ไม่ได้โอ้โหจะไปทุบอะไรส่วนอื่นนะ
ไปที่มือไปที่แขนเพื่อให้มีดตกลงไป
เจ้าหน้าที่ก็ทำแบบนี้แล้วก็รวบตัวผู้ชายคนนี้
นี่นะคะที่ต้องรวบตัวขนาดนี้เพราะมันมีที่มาค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะคะชื่อว่านายธีรพัฒน์มูลทิพย์อายุสี่สิบ

นายธิรพัฒน์คนนี้ก่อนหน้านี้
ชวนภรรยาตัวเองให้ขึ้นรถบรรทุกมาด้วยกัน
เหมือนกับหลอกอะหลอกให้นั่งรถมาด้วยกันแล้วเอามีดแทงภรรยา
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์ภาพนี้คือที่ปั๊มน้ำมันสาขาน้ำพอง
ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
คือเอามีดแทงภรรยาในรถแต่ภรรยาวิ่งหนีลงมา
แล้วก็ไปขอให้เจ้าพนักงานพนักงานในปั๊มเนี่ยช่วยเหลือ
พลเมืองดีเขาช่วยเหลือเขาแจ้งเจ้าหน้าที่เขาแจ้งตำรวจ
นี่นะคะ ตัวภรรยาปลอดภัย
แต่นายธีรพัฒน์ก็ยังเดินวนเวียนวนเวียนเห็นไหมภรรยาวิ่งหนีลงมาจากรถ
วิ่งไปเลย นายธิรพัฒน์วิ่งตาม แต่ตามไม่ทันนะฮะ
แล้วก็ยังไม่ยอมไปไหนนะคือภรรยาไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ในปั๊ม
ยังเนี่ยเห็นไหมคะนายธิรพัฒน์ยังเดินวนไปวนมาอยู่ในปั๊ม
คนในปั๊มเขาก็แจ้งตำรวจพนักงานปั๊มก็ช่วยภรรยาไง
แล้วเขาก็แจ้งตำรวจแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วเหมือนกับพอนายธิรพัฒน์รู้ว่า
พนักงานปั๊มเขาแจ้งตำรวจเขาแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
กลับไปขึ้นรถรถบรรทุกของตัวเองคันนี้ที่จอดทิ้งเอาไว้อะนะ
แล้วก็ขับหนีไปคือหนีจากขอนแก่นก็คือที่ปั๊มน้ำมันนะคะ
ไปในพื้นที่อุดรธานีไปถูกจับที่นั่นนี่คือขับหนีออกไปแล้วนี่ค่ะ
ช่วงที่ถูกสกัดจับเนี่ยนะคะก็ประมาณหกโมงครึ่งเมื่อวานนะคะ
เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างที่เล่าไปนี่แหละค่ะ
แล้วเขาก็ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งตำรวจนะคะเดี๋ยวพนักงานปั๊มจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ช่วงจังหวะที่เกิดเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันนะคะ
เห็นทะเลาะกันที่บนรถแล้วก็เอามีดแทงที่มือนะคะ
แทงมือใช่ไหม ค่ะ

ค่ะมาด้วยกันแล้วก็เห็นทำร้ายแฟนเขานะคะ

ทีนี้แฟนเขาก็ไม่ยอมขึ้นรถ
พอขึ้นรถไปแล้ว แล้วเขาก็อ้อมฝั่งทางนู้น
เขาก็วิ่งมาทางนี้ เพื่อขอความช่วยเหลือ
เขาก็ตามหาแฟนเขาแล้วทีนี้ก็มีก็มีตำรวจมาเยอะแยะ
แล้วก็บอกให้เขาลงมาเขาก็ไม่ลงมาค่ะ

เขาใช้มีดมีดแบบไหนครับ

นี่ค่ะทีนี้นะคะตามภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ที่นายธีรพัฒน์ก็หนีไป
หนีออกจากปั๊มน้ำมันตรงนี้นะคะที่ขอนแก่น
ก็ขับรถบรรทุกคันนี้แหละหนีออกไป
ใช้เส้นทางที่หลบหนีนะคะไปตามถนนมิตรภาพ
มุ่งหน้าเข้าจังหวัดอุดรธานีนะคะ
เนี่ยช่วงจังหวะที่ขับหนีออกไปจากปั๊ม
ก็ระยะทางที่หนีสักประมาณเจ็ดสิบกิโลได้นะคะ
ตำรวจกู้ภัยก็ไล่ตาม

นะคะ ทำให้เหมือนกับยางมันแตกไปแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมล้อที่มันเป็นกระทะก็บดไปกับถนนตลอดเส้นทาง
ประมาณสักห้าสิบกิโลได้นะคะจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจสพน้ำพองตามไป
ตามไปจนถึงบ้านแม่นนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ตรงกันข้ามกับสถานที่ก่อสร้างด่านช่างน้ำหนักกรมทางหลวงนะคะ
ก็เลยมีตำรวจทางหลวงตำรวจสพนสูงจังหวัดอุดรธานี
ก็มาช่วย มาช่วยแบบสกัดจับรถคันนี้ก็ปิดเส้นทางไม่ให้รถคันนี้หลบหนีไป
สุดท้ายเนี่ยคือไปต่อไม่ได้ไอ้ที่ต้องหยุดแล้วก็ต้องลงมาจากรถเนี่ยนะ
ไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องยอมลงจากรถแต่ไม่ได้ยอมลงจากรถมาดีดี
ถือมีดลงมาด้วยแบบนี้นี่ค่ะก็เลยนำมาซึ่งการถูกจับตัวในที่สุด
นายธิรพัฒน์บอกว่า ให้ตำรวจไปพาภรรยากับแม่มาคุยหน่อยได้ไหม
ก่อนที่จะลงจากรถนะแต่สุดท้ายไม่รู้ยังไงอะ
ลงมาแล้วก็เอามีดจี้คอตัวเองลงมา ใช้เวลาในการหลบหนีประมาณสามชั่วโมงได้นะคะ
สามชั่วโมง นายธีรพัฒน์บอกว่า ยอมรับว่าหลอกภรรยาให้นั่งรถมาด้วยกัน
ตั้งใจว่าจะแทงภรรยาเพราะจับได้ว่าภรรยามีชู้เขาอ้างแบบนี้นะ
เขาอ้างว่าไปจับได้ว่าภรรยามีชู้เลยหลอกให้ขึ้นรถมาด้วยกัน
แล้วก็ตั้งใจจะแทงเลยอะ
ทำไมเราลงมือก่อเหตุอะ มันมีชู้ มันคบหลายผัว ผมจับได้หลายครั้งแล้วผมอารมณ์เย็นเฉยๆตอนผม ตอนนี้ผมบอกตรงว่า ผมหลอกมันมา ก็มันมันมันเรื่องแบบนี้มันยอมใครไม่ได้พี่ อาจจะเออนะอย่างเมียพี่มีชู้อะพี่พี่จับได้อะพี่ยอมไหม

ใช่ค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าก็ต้องพาไปโรงพัก
ก็ต้องไปสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ก็นำตัวนายธีรพัฒน์ ไปที่สพน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ก็คือจุดที่ไปก่อเหตุแทงภรรยาในปั๊มน้ำมันน่ะนะคะ
ภรรยาเนี่ยก็คือบาดเจ็บนะคะเส้นเอ็นข้อมือขาด
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลน้ำพองพ้นขีดอันตรายแล้ว

ตำรวจสอบปากคำที่สพน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะนายธีรพัฒน์ก็เลยให้ข้อมูลอย่างละเอียดเพิ่มเติมแบบนี้
เขาบอกว่ารู้จักกับภรรยาคนนี้ผ่านทางเฟซบุ๊กตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็คบหาเป็นสามีภรรยากันมาตลอด เขารักภรรยาคนนี้มาก
เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะเลิกกับภรรยาเก่าเพื่อมาอยู่กินกับภรรยาคนนี้
เงินที่หามาได้ทุกบาททุกสตางค์ก็ให้ภรรยาคนนี้เก็บทั้งหมดเลย
เขาอ้างว่าระยะหลัง สามีเก่าของภรรยาโทรมาหา
แล้วก็ให้ภรรยาไปหาที่บ้าน วันเกิดเหตุเนี่ยก็เลยเรียกภรรยา
ให้มาหาที่แยกหน้าโรงพยาบาลน้ำพองเขาอ้างว่าตอนแรกเนี่ย
ตั้งใจจะแค่ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็อยากจะให้ภรรยาเนี่ยมาอยู่ด้วย
จะได้ไม่ต้องไปอยู่ใกล้กับอดีตสามีที่บ้านเขาก็อยู่ใกล้กันอะนะ
อยากให้มาอยู่ด้วยกันดีกว่าแต่ว่าตอนปรับความเข้าใจกันเนี่ยค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่อง ทะเลาะกัน ก็เลยเอามีดปอกผลไม้ขู่ภรรยา
ภรรยาแย่งมีดเขาอ้างแบบนี้นะคะทำให้ภรรยาถูกคมมีดที่ข้อมือ
แล้วภรรยาก็กระโดดลงรถแล้วก็วิ่งหนีไป คือตรงเนี้ยจะเห็นว่าข้อมือเธอมีเลือดล่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยคือถูกมีดมีดฟันไปแล้ว เขาก็อ้างว่าคือเอาจริงไม่ได้ตั้งใจจะฟันหรอก
ตั้งใจจะพูดคุยปรับความเข้าใจมากกว่าแต่โมโหคุยกันไม่รู้เรื่อง
มีดออกมาแล้วแย่งมีดกันมีดก็เลยไปโดนภรรยาเขาอ้างแบบนี้ค่ะ ครับ
แมนคือตอนคือคือตอนนั้นมันมัน มันโดดขึ้นแล้วมันมันมันแลนหนีตอนนี้ อยู่ อยู่ทั้งรถ แย่งแย่งมันแย่งมีดเพราะว่าผมผมรู้ว่านิสัยมันอีมัน มันอยู่ร่วมกันมาโดนผมรู้นิสัยมัน แต่ ปาดตอนไหนวะเนี่ย มันปาดตอนไหนตอนตอนตอนถือ ปาด เครื่องรถ อืม
แต่ว่าคันนี้มันผิดเนี่ยมันมันกระสินิ่งสิเงียบ มัน
ไม่ตอนนั้นเข้าใจป่ะคือผมไม่ได้หนีเลย

ตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
ต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
พาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
คือคุณจะหึงห่วงไม่เข้าใจกันยังไงเนี่ยคุณเจ็บแค้นยังไง

ก็ต้องไปหาทางออกอย่างเช่นทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจ